ด้านลูกสาวเนี่ยก็อัปเดตอาการแม่นะครับ
ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกอกตกใจกันนะครับ
เมื่อคุณบุ๋มประดาเนี่ย โพสต์ภาพ
พร้อมกับระบุข้อความว่าแม่ขอหยุดงานหนึ่งวัน
ส่วนอาการอัปเดตเป็นยังไงจะแจ้งให้ฟังอีกทีนะจากอันดามัน
คือลูกสาวเขา ลูกสาวเป็นคนลงให้ เนี่ยนะครับ
คือต่อมาก็มีการอัปเดตความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ
เนื่องจากมีหลายคนเนี่ยโทรหาคุณโทรศัพท์หาคุณแม่เยอะมาก
เนื่องจากอาการภูมิแพ้กำเริบรุนแรง
ใครจะติดต่อในช่วงนี้ให้โทรหาพี่นกเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะอันดามันโอ้โหเป็นผื่นอย่างนี้เลย
เป็นผื่นแดงเลยไปฟังเสียงคุณไอ้บุ๋มไหม สัมภาษณ์แล้ว ฟังฟังฟัง
มาสิ ตอนนี้ดีขึ้นเพราะยาค่ะ ยาอัดกระหน่ำมาก
แล้วก็ยังโอเคอยู่ อาการยังมีวูบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้ครับ อืมก็สบายใจได้ก็คือภูมิแพ้นั่นแหละ

แล้วมันปิดหลอดลมนี่ไงหมอแหลปแพนด้าเขาออกมาพูดแล้วไง
พบว่าเป็นผื่นคันเวลาไปดำน้ำหรือเล่นน้ำทะเลครับ

ซึ่งมีอาการเป็นผื่นแดงครับ
ขึ้นตามตัวอาจเกิดได้จากการแพ้หรือสัมผัส
เนี่ยเขาบอกว่าตัวอ่อนของแมงกระพุนที่มีขนาดเล็กมากเหมือนกัน
ใช่อันนี้มิ้นเคยเจอเพราะมันจะมองไปเห็นบางทีมันเป็นเศษเป็นอะไรเป็นหางเป็นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามองไม่เห็นแต่เวลาลงน้ำเคยเป็นไหมคะลงน้ำรู้สึกเอ๊ะมันมันแสบๆคัน
มันยิบยิบแต่เราไม่รู้ว่าโดนอะไรส่วนหนึ่งก็เป็นพวกเนี้ยค่ะอ๋อ
แต่ว่าถ้าใครแพ้แรงๆหรือแพ้สารเคมีแรงๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
มันก็เหมือนคนคนคนแพ้อาหารทะเลใช่ไหม
คนด้วยคนแพ้อาหารทะเลส่วนใหญ่มันจะเป็นสารในตัวสัตว์นั้นๆค่ะอืมอะไรแบบเนี้ย เออมดดำ
พี่ถามมดดำอย่างมดดำเคยเคยเล่นน้ำทะเลไหม

แม้กระทั่งมดดำเดินอยู่ที่หาดทรายยังไม่เคยเห็นเลย

จะไปทำไมอะ แต่เดินป่านะ
ขึ้นเขาลงห้วยไปแม่น้องแม่น้ำแต่ว่าทะเลไม่ชอบ
เมื่อก่อนที่บ้านก็เป็นเจ้าของโรงแรมยังไม่เคยไปเลยโรงแรม
โรงแรมป้าเป็นยังไงอยู่ที่ภูเก็ตสองเนี่ยไป

เบรกข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ